เราจะลงไปใต้ก่อนนะครับความคืบหน้าเหตุการณ์ยิงถล่มกัน
กลางเมืองพัทธลุงคุณผู้ชมนะฮะที่มีผู้ชายสี่คนนั่งมาในรถเก๋ง
แล้วก็มีปากเสียงกันอีกกับผู้ชายอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็มีการยิงถล่มกันไปสี่สิบกว่านัด
มีผู้เสียชีวิตสามศพจากเหตุการณ์นี้ล่าสุดผู้ก่อเหตุมอบตัวแล้ว
แต่ว่ายังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาถึงแม้ว่าจะมีของกลางมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดก็ตามนะครับ
ผู้ต้องหาทั้งสามคนนี้เนี่ยนะฮะจากหลักฐานของตำรวจเนี่ย
พบว่าเขาใช้ปืนก่อเหตุยิงถล่มคู่อลิไปกว่าสี่สิบนัดนะ
เสียชีวิตสามศพกลางเมืองพัทธลุงเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดของวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
นะแล้วก็ทั้งสามคนไปมอบตัวกับตำรวจภูทรเมืองพัทธลุง
ก็คือนายวีรยุทธ์หอยทรัพย์หรือว่าในเด่นนะฮะนายภูวเนธหนูมากหรือว่านายชาย
นายสอนชัยทัพครุฑหรือว่านายโหนดนะครับทั้งสามคนนี้เป็นแก๊งเดียวกัน
ก็ไปมอบตัวเพราะว่า ตำรวจเนี่ยไปขอสารอนุมัติออกหมายจับในข้อหารร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตายเพราะว่าหลังจากยิงแล้วมีการขับรถไปทิ้งไว้ไกลจากจุดแรกประมาณเกือบสิบกิโลเหมือนกันนะฮะ
พลตำรวจโทมรณสินผู้สามระผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าระบุว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ยถึงแม้จะมามอบตัวแล้ว
และขอให้กันในชั้นศาลเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ
จากการตรวจสอบปลอกกระสุนปืนในที่เกิดเหตุพบว่าอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนั้นก็มีสามกระบอกด้วยกันอีกสองกระบอกกำลังติดตามอยู่นะครับ
ส่วนมีผู้ชายหนึ่งคนที่มาในรถเก๋งสีดำคันที่ถูกยิงมีผู้เสียชีวิตสามแล้วรอดไปหนึ่งเนี่ย
ตอนนี้เขาหนีไปนะก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอย่างไร
อยากจะให้มาพบตำรวจให้เร็วที่สุดแล้วมามอบตัวเพื่อให้การ
แล้วก็จะกันไว้เป็นพยานอยู่ในการคุ้มครองของตำรวจด้วย
ผลตำรวจตีกิจสดาแก้วจันดีผู้บังคับการตำรวจภูทรพัทธลุง
บอกว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุสองกลุ่มนี้เขามีความขัดแย้งกัน
ระหว่างหัวหน้ากลุ่มสองกลุ่มคือในเด่นกับในพงศ์
เด่นคือนายวิรยุทธ์คนที่ไปยิงนะฮะแล้วก็ในพงศ์อายุสามสิบแปดปี
ซึ่งเขาเป็นคนถูกยิงน่าจะขัดแย้งกันกับเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมาย
เพราะว่าสองคนนี้เขาไปเจอกันในร้านเหล้าชื่อว่า
เวฟนะฮะถนนเพชรเกษมตำบลปรางหมู่อำเภอเมืองพัทธลุงนะฮะ
ฝั่งในพงศ์เนี่ยโอ้โหมาครบแก๊งเลยนะฮะก็มีในพงศ์ในบอลในซันในแม็กซ์มากันสี่คน
ส่วนในเด่นเนี่ยมาคนเดียวบังเอิญไปนั่งโต๊ะติดกัน
ภาพวงจรปิดมันเห็นชัดเจนว่าเขาไปนั่งโต๊ะติดกันร้านเดียวกัน
แต่เหมือนไปทำธุรกิจทับไลน์กันนะฮะ
แล้วจากภาพเราก็จะเห็นว่าในพงศ์เนี่ยสวมหมวกแก๊ปไปล็อกคอในเด่น
แล้วก็เอาปืนเนี่ยไปเจาะไปขู่ว่าอย่ามาทับเส้นกันต่างคนต่างอยู่ด้วยเว้ยอะไรประมาณนี้นะฮะ
เป็นการข่มขู่ไปโอ้โหนายเด่นก็โกรธมากคุณผู้ชม
ก็เลยโทรหาพวกก็คือในโหดกับนายชาย
เพราะว่าอีกสองคนนั่งกินข้าวต้มอยู่ร้านใกล้กัน
หลังจากนั้นเนี่ยให้ไปเคลียร์กันไปเจอกันแถวแถวทกศสาขาท่ามิหลำ
โทรหาในพลให้ออกมาเคลียร์กันหน่อย
หลังจากนั้นก็เอาพวกแล้วก็ปืนมายิงถล่ม
ทั้งสี่คนเสียชีวิตไปสามแล้วก็รอดชีวิตไปหนึ่งนั่นเองนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบส่วนว่าธุรกิจที่เขาว่าเขาทำกันอยู่เนี่ย
เป็นธุรกิจมืดผิดกฎหมายหรือว่าเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า